คุณไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนี้แล้วกันนะคะ
ช่วงนี้ต้องให้กำลังใจกันเยอะหน่อยนะคะ
แต่ว่าก็มีเรื่องราวที่ทำให้ใจชื้นขึ้นมาเหมือนกัน
เพราะว่าเขาเนี่ยนะได้รางวัลคุณ
ในงานเวทีสีสันอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
โดยสมาชิกทั้ง ห้า คนนะบอกเลยว่ายกรางวัลนี้ให้กับเพลงอะไรรู้ไหมเพลงก่อนตาย เพลงนี้แหละที่เขาเนี่ยกำลังตกเป็นประเด็นละเมิดลิขสิทธิ์กันแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าเต็มใจที่จะปฏิบัติค่ะเออ

คือตอนนี้ทางวงทำได้แค่ไปรับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นคุณผู้ชม

ต้องบอกตรงว่าทั้งหมดก็รู้สึกเสียใจค่ะ
เพลงจากฝีมือการแต่งของตัวเองกลับมาถูกฟ้อง

เราก็ทำตามหน้าที่ของเราไปครับ
ก็คือก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมด

แล้วก็ไปในขั้นอายการอีกน่าจะไปอีกสามสิบที่นะครับ
เพลงที่เราแต่งขึ้นมามันก็เหมือนลูกของเราอะครับ
วันหนึ่งมีคนไม่ให้เราเจอลูกเรา
มันมันเจ็บปวดที่สุดแล้ว

อยากเจอเสมอแต่ก็คงทำไปตามขั้นตอนกฎหมายครับ
พวกเราภูมิใจกับเพลงนี้ที่สุดแล้วครับ
เพลงนี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของวงบิ๊กแอด

ขำๆกันห้าคน อืม เข้าใจนะในการแบบเจ็บปวดหัวใจอุตส่าห์แต่งเองแล้วก็โดน เออก็เพลงคนตาย
ขสิทธิ์แบบเวลาจะไปร้องที่ไหนก็เพลงตัวเองแท้อะไรอย่างนี้เนาะ แต่มันเป็นเรื่องของกฎหมายนะ
พี่ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ คือเพลงก่อนตายก็ทำให้วง Big Ass เนี่ยดังขึ้น
มามากเลยนะแล้วก็เป็นเนื้อหาที่อยู่ในใจใครหลายคนนะคุณผู้ชม